มาดูอีกหนึ่งเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสาวนะคะ
ซึ่งเธอประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถบรรทุกอ้อยนะคะ
ทำให้เธอเสียชีวิตเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เพื่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมทั้งครอบครัวเสียใจด้วยนะคะ
ในโลกออนไลน์ของกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยก็โพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของนางสาวกนกพันธ์ตูบสันเทียหรืออ้อมค่ะ
ซึ่งเธอเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยชาวคอนบุรี หลังจากประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุกอ้อยเสียชีวิต
ซึ่งที่เกิดเหตุก็อยู่บริเวณถนนสายมาบตะโกเอนบ้านโคกรวดตำบลมาบตะโกเอนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ประมาณหกโมงเช้าค่ะ
ตำรวจภูทรคอนบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่
โดยมีนายอภิรสเรสสันเทียอายุสี่สิบปีเป็นผู้ขับ
แล้วก็พบรถจักรยานยนต์แบบผู้ชายเป็นรถใหญ่
มีนางสาวกระหนกพันธ์อายุยี่สิบห้าปีเป็นผู้ขับขี่

ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลคอนบุรี
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะ
ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยคอนบุรี
คือนายกรกฎแอบกระโทก

ทราบว่านางสาวอ้อมผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำงานในอำเภอเมืองนครราชศรีมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ชนกับรถบรรทุกอ้อยที่จอดเสียอยู่ริมถนน
และมีเพื่อนอาสาสมัครที่มีโอกาสได้คุยกับคนขับรถบรรทุกอ้อย
ก็บอกนะคะว่ารถบรรทุกยางรั่วแล้วก็จอดทิ้งเอาไว้ข้างถนน
แล้วก็เปิดไฟกระพริบเอาไว้หากิ่งไม้หักแห้งข้างทางมาวางเป็นสัญลักษณ์
เพื่อให้รู้ว่ารถเสียแต่ไม่นานค่ะก็ได้ยินเสียงดังตู้ม
พอเดินไปดูท้ายรถก็พบว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาชนท้ายรถบรรทุกที่ตัวเองจอดเอาไว้แล้ว
ขณะที่นายทงชัยพรมทาซึ่งเป็นแฟนสาวของผู้เสียชีวิตก็บอกนะคะว่า
ตัวของนายทงชัยเองและนางสาวอ้อมผู้เสียชีวิตอยู่กินด้วยกันจนมีลูกชายอายุสิบปี
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นอาสากู้ภัยด้วยกันทั้งคู่เลย
วันเกิดเหตุก็ได้รับแจ้งว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุค่ะ
ก็กำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือตามปกติ
แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคันของน้องอ้อมก็คือแฟนสาวของตัวเอง
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็อยู่ในอาการวิกฤตเจ้าหน้าที่ต้องช่วยปั๊มหัวใจ
ตัวของนายทงชัยซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็ช็อกทำอะไรไม่ถูกนะคะ
ถือว่ามีโอกาสสูงค่ะที่จะต้องเสียชีวิต
เขาก็เลยไม่กล้าที่จะไปจุดเกิดเหตุเพราะว่าทำใจยังไม่ได้นะคะ
สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะถ้าหากว่ารถพ่วงบรรทุกอ้อยเนี่ย
มีการให้สัญญาณแจ้งเตือนรถเสียแสดงให้เห็นชัดเจน
ว่ามีรถจอดอยู่เขาบอกว่าก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ความรู้สึกมัน ไม่ได้ผม ผมก็เป็นกู้ภัยมา ยี่สิบกว่าปีนะครับ
พอมาเจอแบบอย่างนี้ผม ความรู้สึกผมมัน ใจมันนะครับมันไม่ได้
รถอ้อยจอดเสียชนท้ายครับเคสอย่างนี้ก็ ประจำ
บางทีก็หนักเยอะไปนะพี่
แล้วล้อแล้วยางมันเสียนะครับ

ถ้ามันมีสัญญาณให้สัญญาณไกลสักหน่อยครับ
มันก็จะมองเห็นใช่ไหมพี่มองเห็นแล้วเออเขาก็ต้องระวัง
เป็นกลวยเป็นไฟเป็นอะไรก็ได้ครับ
ที่เห็นแล้ว มองไกลเห็นพี่

ข้อหากับนายอภิรสคนขับรถบรรทุกอ้อยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วก็จะเรียกนายอภิรสเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ

อาสาสมัครกู้ภัยก็พากันไว้อะไร
ต่อการเสียชีวิตของน้องอ้อมหรือว่านางสาวกระหนกพันธ์นะครับ
แล้วก็มีการระบุว่าทางญาติจะตั้งศพบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านเล็กที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด หมู่ สอง ตำบลบ้านตะโกเอน
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็แฮชแท็กขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
แฮชแท็กเพื่อนร่วมอุดมการด้วยนะครับ

แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดนะครับ